คือมีอดีตสามีภรรยาเขาทะเลาะกัน
ตัวผู้ชายไปโวยวายโวยวายอยู่หน้าบ้านนะ
ทำร้ายข้าวของโอ้ยแล้วก็ทำร้ายร่างกายอดีตภรรยาด้วย
จนต้องควบคุมตัวไปที่โรงพักโรงพักสำรงเหนือครับ
คนนี้พอไปที่โรงพักเนี่ยนะยังโวยวายโวยวายต่อ
ประเด็นไฮไลท์ก็คือทั้งสองคนนะ
อดีตสามีพระยาคู่นี้เขาเป็นร่างทรงเหมือนกัน

แล้วพอไปโรงพักแล้วเนี่ยเขาก็ยังโวยวายต่อไม่จบ

ตำรวจสพสำรงเหนือค่ะ
ตอนแรกก็ไประงับเหตุเขาทะเลาะกันก่อนเป็นอดีตสามีภรรยา
ทะเลาะกันโวยวายอยู่หน้าบ้านนะคะ
บ้านก็เปิดเป็นสำนักร่างทรงแล้วค่ะ
อยู่ภายในซอยอภิชาติอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจได้รับแจ้งจากนางสาวพรพิรมเบเกอร์
เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบปีเขาเป็นร่างทรงองค์เท้ามหาพรม
เขาบอกว่าอดีตสามีเนี่ยที่ชื่อว่านายสมศักดิ์เปรมปราศัยอายุสี่สิบเอ็ดปี
โวยวายก่อกวนทำลายทรัพย์สินค่ะ
พอตำรวจไปถึงหน้าบ้านที่เป็นสำนักร่างทรงเนี่ยนะ
ผู้ชายเหมือนเมาเลยเนี่ยโวยวายโวยวายไม่พอใจ
บอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ยแอบไปเบิกเงินค่าแรงที่หัวหน้างานก่อสร้างที่ตัวผู้ชายทำงานอยู่เบิกมาพันหนึ่ง
พอมาเอาคืนให้คืนแค่ห้าร้อยปีนหลังคาบ้านเขาด้วยนะพังรถมอเตอร์ไซค์เขาด้วยนะ
ชกปากอดีตภรรยาไปด้วยครั้งหนึ่งอะค่ะ ตัวผู้ชายเขาก็เป็นร่างทรงเหมือนกัน
เขาอ้างว่าเขาเป็นร่างทรงพ่อปู่ฤษีนารอด

ใช่เขาก็บอกว่าอีกหนึ่งประเด็นที่ไม่พอใจก็คือ
เอาเสียงพ่อปู่ที่ตัวเองบูชาเนี่ย
มาขู่ว่าจะมาประทับร่างด้วย
ตำรวจก็เลยไม่ได้แล้ว

ทั้งคู่แต่ยังไม่หยุดไง

แล้วก็ตัวฝ่ายชายเหมือนจะไปทำร้ายผู้หญิงด้วย

แต่พูดกูจะลบหลู่
ผมพูดกันแล้วเดี๋ยวมันจะรู้
เดี๋ยวมึงจะรู้เดี๋ยวกูจะทำให้ฉิบหาย
แล้วถ้ากูทำกูทำแค่เพียงวันเดียว
แล้วทำไมตาตรงนี้เขียว

ไปอยู่บนโรงพักจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เนี่ยตัวผู้ชายยังโวยวายไม่จบนะ

เอางี้ต้องไปสงบสติอารมณ์ในห้องขัง
ทีนี้ผู้ชายรู้แล้วว่าต้องถูกเข้าห้องขัง
จากที่ดุดันขึงขังนะ

กุมารทองฟ้าใสเข้าร่างแทน

งง้องแงงยกมือไหว้ตำรวจ

อะค่ะเนี่ย

หนูเป็นกุมารเหรอ
หนูจับหนูจะกลับบ้านนะหนูจะกลับบ้านนะ กลับบ้านแล้วเหรอ

อยากให้น้ำแดงอยากให้น้ำแดง เดี๋ยวเอาน้ำแดงมาให้กินไป

ฟ้าใสไปต่อยเมียเก่าอะฟ้าใส

ไม่ยอมเข้าไงพอจะถูกเข้าห้องขัง
อ้าวกุมารทองเข้าร่างซะนี่
ผู้สื่อข่าวเราก็เลยถามเพิ่มค่ะว่า
เป็นร่างทรงตกลงเป็นร่างทรงอะไรกันบ้างเนี่ย
เขาก็อ้างว่าเป็นร่างทรงขุนแผนเป็นร่างทรงนายขนมต้ม
ที่ไปทำร้ายเมียเก่านี้ต้องในขนมต้มเข้าหรือยังไง
แต่สุดท้ายไม่รู้ว่าองค์ไหนลงก็ต้องไปลงห้องขังอยู่ดี
ตำรวจบอกว่าไม่เชื่อพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้องค์ไหนอะไรหรอกเมา